ก็คือเรื่องนี้ก็ทำให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยตกตะลึงนะคะ
เพราะว่าเกิดขึ้นในห้างไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ลูกค้าคนนี้เนี่ยหยิบน้ำอัดลมมาเคลี้ยงพื้นทีละขวดทีละขวดค่ะ

ทะเลาะกับใครอะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นคนก็เห็นกันหลายคนเลยนะคะ
คือเรื่องนี้ถูกลงไว้ในเพจดังเพจหนึ่งนะคะ
ทีมข่าวตามไปเพื่อที่จะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ไปที่ร้านขายของชำที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ก็ไปเจอผู้ชายนะคะคนที่อยู่ในคลิปนี่แหละ
ถึงได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นนะคะ
เขาบอกว่าวันนั้นเขาไปซื้อของที่ห้างห้างหนึ่ง
แล้วพนักงานคิดเงินผิดคิดเกินไปกว่าสี่ร้อยนะคะสี่ร้อยกว่าบาท
เขาต้องการให้พนักงานขอโทษพนักงานไม่ขอโทษ
เขาก็ไม่พอใจบอกเรียกผู้จัดการห้างมารับรู้ปัญหาเลย
นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกคิดเงินผิดแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
พนักงานก็ปล่อยให้เขายืนรอผู้จัดการห้างรอเป็นชั่วโมงนะคะ
คำตอบที่ได้รับก็คือผู้จัดการห้างไม่อยู่
เนี่ยค่ะเขาบอกที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าฟิลขาดค่ะ
รอเป็นชั่วโมงนะคะ ก็ไม่ ได้รับคำ ตอบอะไร แล้วผมก็เอาของยกรีบ ยกขึ้นที่เคาน์เตอ

นี่ก็ในมุมของคนที่อยู่ในคลิปค่ะ

ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าตอนนี้กินยาแล้วก็กำลังรักษาอยู่
ถ้าไม่มีอะไรมากระทบจิตใจเขาเขาก็ปกติก็อารมณ์ดี
แต่ยอมรับว่าสิ่งที่ทำเกินกว่าเหตุ
แต่ก็ตำหนิคนโพสต์คลิปนะคะบอกว่าจะเอาไปลงเนี่ย
ควรจะสอบถามข้อเท็จจริงจากทั้งสองฝ่ายก่อน

เดี๋ยวจะดำเนินการกับคนที่เอาคลิปไปโพสต์ด้วย
ส่วนเรื่องนี้นะคะตอนนี้ห้างที่เกิดเหตุ
ส่งตัวแทนพนักงานมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
โดยที่ไม่ได้มีการแจ้งข้อหา
หรือดำเนินการใดๆกับคนที่อยู่ในคลิปค่ะ